ให้ดีค่ะเพราะว่าอาจจะมีคู่รักคู่ใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงก็ได้
ระหว่างคุณตั้มวราวุฒิแล้วก็คุณแซมมี่คาเวล
หลังจากที่ฝ่ายชายนั้นค่ะออกอาการเขินสุดๆเลยที่ไปจีบฝ่ายหญิงนะคะ
โดนแซวว่าไปจีบฝ่ายหญิงในอินสตาแกรมส่วนตัว
งานนี้ค่ะหนุ่มตั้มออกมายอมรับแบบแมนๆเลยว่าชอบค่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นนักร้องหนุ่มหน้าทะเลนตั้มวราวุธออกอาการเขินบ่อยๆนะคะ
แต่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวยอมรับว่าเขินหนักมาก
เมื่อถูกแซวเรื่องที่ขายขนมจีบนักแสดงสาวเซมมี่คาเวล

อีกทั้งค่ะก็ยังยอมรับแบบเต็มปากเต็มคำว่าชอบมาก
แล้วก็พร้อมเดินหน้าจีบแบบเต็มที่
ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ต่างอยู่ในสถานะโสดเหมือนกัน
ส่วนแฟนคลับของหนุ่มตั้มก็ไฟเขียวเชียร์สุดแรง
แต่ฝั่งเพื่อนซีแก๊งสี่โพดำนี่สิคะ
กลับขอเหยียบเบรกชะลอความฟุ้งครั้งนี้
เพราะไม่อยากเห็นเพื่อนผิดหวังค่ะ ก็ชื่นชอบแหละครับ ตามใน ไอ จี ที่เห็นกันเลย ออกตัว
แรงมากเนาะ ครับผม ก็ก็ก็ชื่นชอบกับชอบก็คง
คล้ายกัน ไม่คล้ายเหรอ ก็ชอบด้วยแหละ ก็คือเราเราได้เข้าไปดู ไอ จี ไม่คล้าย ชอบชื่นชอบก็คือ
เขาแหละ เหมือนกับแบบว่าเออเขาก็น่ารักดี ก็ตกหลุมรักก็ลงไอจีเลยครับ จีบไหมคะ ไม่ได้จีบไงคือตกหลุมรัก
ครับก็นี่ผมยังไม่เดินหน้าอีกเหรอนะ
เคครับ ใช่มีเพจมีเพจตั้มแซมมี่ เห็นมีเป็นเพจเพจ
ซึ่งคนตามเหมือนแบบว่าเราเล่นละครคู่กันเลยคนตามเยอะ
เพื่อนๆสีโพธิ์ดำเขาก็ แซวหนักมากแซวในไอจีจนผมแบบว่าไม่กล้าคอมเมนต์ต่อว่าจะ
ว่าจะไปเข้าไปยังไงแต่ก็เขาก็บอกว่าเบรกหน่อยออกตัวแรงไปหรือเปล่า
เขาก็เป็นห่วงนั่นแหละก็กลัวแบบเราหน้าแหกอย่างนี้
พูดตรงดีจริงนะคะหนุ่มตั้ม
แซมมี่เองค่ะก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าชอบหนุ่มตั้มปลื้มหนุ่มตั้มเหมือนกัน
จากการที่เขานั้นชอบเป็นพิธีกรแล้วก็ชอบแต่งหญิงอินเนอร์แรงก็เลยชอบค่ะ
งานนี้แฟนก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ